เรื่องของการช่วยชีวิตคนกู้ชีพกู้ภัยรวมทั้ง
ก็เป็นคนที่เคยทำงานใกล้ชิดกับคุณโจบอยสเกาะมาก่อนครับ
ก็คือคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะฮะมาพูดคุยกันกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้คุณไทยอยู่ในสายกับเราแล้วคุณไทยสวัสดีครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ครับ
ก่อนจะไปขอแนะนำเรื่องของการช่วยชีวิตการกู้ชีพกู้ภัยต้องถามคุณไทยแบบนี้
คุณไทยเคยร่วมงานกับคุณโจมาก่อนใช่ไหมฮะ
เคยร่วมงานกันความใกล้ชิดกันระดับไหนแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย
เคยเห็นอาการของคุณโจมเรื่องของการป่วยแบบนี้มาก่อนบ้างหรือเปล่าครับ
คือเราร่วมงานมาประมาณกันสามเรื่องแล้วนะครับ
นี่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจอเขามาไม่ถึงอาทิตย์นี้เองครับ

ถ่ายละครด้วยกันทางช่องเจ็ดเรื่องเจ้า ชาติลำพีเขาได้เป็นตำรวจ

ก็ต้องเจอกันต้องเจอกันแล้วทีนี้เนี่ย
คืออาการของเขาเนี่ยผมดูออกเลยว่าเขาไม่เขาผิดปกติแน่นอน
ผมก็เตือนนะบอกว่าโตเอ้ยพี่อยากให้ น้องไปตรวจไปตรวจรักษาสุขภาพหน่อย

เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็อยากจะไปตรวจเหมือนกันแต่ตอนนี้งานเขางานเขายุ่ง
เขาเลยไม่ได้ไปตรวจบอกว่าเฮ้ยพี่เป็นห่วงมากนะเพราะว่าดูเราเวลาวิ่งไล่พี่หรือว่าวิ่งไล่จับคนร้ายเนี่ย
เหงื่อแล้วก็เหงื่อเนี่ยจะแตกเต็มตัวเลยแล้วเขาน่า

ก็เลยเอาเอาสินค้าตัวนี้ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เอาให้เขาไปสองขวด

เขาใช้ขึ้นมารู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันหนาขึ้น
บอกมันคิดไปเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้

ถูกต้องครับไม่คือเป็นคนที่แบบว่า

แล้วเวลาเขาทำอะไรหรืออะไรยังไง
เขาจะหายใจรุนแรงมาก
อยู่ใกล้ผมคือ ผมสัมผัสได้ไง อืม

ผมจะบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรหรือว่าเกรงใจเรื่องหรือว่าถ้าต้องไปตรวจสุขภาพแล้วต้องเสียเงิน
ถ้าเกิดไม่มีอะไรบอกพี่ได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจครับ
ผมก็ยังห่วงเขาอย่างนี้เลยนะผมก็บอกเขาไปถามกองถ่ายดูได้ผมห่วงเขามาก
ห่วงเขาจริงเพราะเขานิสัยดีมากคนนี้น้องคนนี้นิสัยดีมากจริง
คุณโจเคยฟุบหรือว่าเคยนั่งพักเป็นลมล้มพับไปในกองละครบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่เคยแต่เห็นเขาเขาพอถึงเวลาสักท่านเขาก็จะหลับ
เขาก็จะพักเขาก็จะหลับเอาเอาศีรษะก้ม หลับที่โต๊ะ

ประมาณนี้ฮะ อ่าประมาณนี้ อื ม ฮะค่ะ
ค่ะ คุณไทยคะทีนี้อยากสอบถามนิดนึงว่ากรณีฉุกเฉินที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย
หลายคนก็พูดถึงเรื่องของการว่าถ้าหากว่าเข้าไปช่วยเหลือได้เร็วหรือช่วย
เหลือถูกวิธีก็อาจจะมีโอกาสรอด ตรงกรณีแบบนี้เนี่ยจริงๆ กรณีฉุกเฉิน
ถ้าคุณไทยจะแนะนำจะแนะนำยังไงบ้างคะว่าควรทำยังไง คืออย่าง

เวลามีคนเยอะหรือว่ามีคน

แล้วมีเหตุการณ์อย่างน้องโจนี่เกิดขึ้นมา

อันดับแรกเลยคือสติ

คนนี้คือเขาหมดสติเป็นลม

เขาตายก่อนแล้วก็คือไม่กล้าที่จะทำอะไร อ่าก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรเงอะเงอะ ครับ
แบบว่าคือไม่มีสติขอให้เขาคิดว่าเขาเป็นลม
เราต้องไปช่วยเขาอย่างน้อยแล้วเขาก็ไปดูสังเกตการณ์
จับชีพจรเขาเอาแก้มไปสัมผัสจมูกว่ามีลมหายใจไหม
ชีพจรแต่ชีพจรถ้าไม่เต้นหรือว่าไม่มีชีพจรแล้ว
ทำ ซี พี อาร์ ได้เลย แต่อย่างที่เมื่อกี้ที่น้องคนไหนพูดขึ้นมานั่น ครับ
ถูกต้องเลยแต่ ตอนนี้ที่ประเทศไทยเราเนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะครับอืม
ก็ประมาณสามสิบครั้งแล้วก็เป่าหนึ่งครั้งได้เป่าสองครั้ง
สามสิบครั้งเป่าสองครั้งแต่มาตรฐานเขาเลยประมาณ
นาทีละหนึ่งร้อยแล้วก็เป่า อ่าเป่าติดตามมาด้วยการเป่าเป่าปากเนี่ยนะครับ เพื่อให้ ครับ
ซิเจนไปเลี้ยงที่สมอง แต่ถ้า รอสมมติรอรถโรงพยาบาล รอเจ้าหน้าที่เนี่ย ขอให้ปั๊มปั๊มปั๊มอย่างที่บอก แต่เมืองไทยพอปั๊ม
ปั๊มไปประมาณสักสามสิบหรือสี่สิบห้าสิบรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานแล้ว
ทำไมไม่เป่าปาก ก็จะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเกิดว่าปั๊มนานไปแล้ว
เขาเราไม่เป่าปากแล้วออกซิเจนมันจะไปเลี้ยงสมองเขาได้ยังไง
ก็หยิบเป่าปากจริงแล้วต้องถูกต้องในอย่างที่หนึ่งร้อยเป่าสองหรือสามครั้ง
ครับผมและต้องอย่างที่ถูกวิธีด้วยนะบางคนที่เขาไม่รู้เนี่ย
คิดว่าหัวใจเนี่ยอยู่ด้านซ้ายหน้าอกเขาก็ไปกดตรงเนี้ย
กดตรงหน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ปั๊มปั๊มผมเห็นหลายหลายครั้ง
ที่มีการทำแบบนี้มันไม่มีประโยชน์เลยนะแถมยัง
เหมือนกับไปทำร้ายเขาซ้ำเติมด้วย มันอาจจะไปทิ่มปอดหรือว่ากระดูกก็ได้
ใช่ครับจริงมันไม่ใช่ตรงด้านซ้ายคือทุกคนจะรู้ว่าหัวใจอยู่ด้านซ้าย
ต้องปั๊มหัวใจคือปั๊มด้านซ้ายไม่ถูกต้องครับ
ต้องระหว่างอกระหว่างราวนมขวากับราวนมซ้ายตรงกลาง
ตรงกลางพอดี ให้กดลงไป กดลงไปคือไม่ต้องหยุดเลยเป็นจังหวะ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
ไม่ใช่อย่างนั้นบางคนก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ต้องใช้แขนตรงเลยแล้ว
ใช้ใช้ใช้พลังตัวนี้กดลงไปไม่ใช่ใช้แขนดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก
อืม ก็วิธีปฏิบัติก็ยากเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ คุณไทยแล้วถ้าถ้าสมมุติว่า
เราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วทำการประถมพยาบาลแบบนี้เบื้องต้นไม่เป็นจริงเลยเนี่ย
ทำอะไรอย่างอื่นได้บ้างไหมคะในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้
คือต้องต้องเรียกหรือว่าไปตามคนคือตามใครให้มาได้มากที่สุด
บางคนเราอาจจะฟุกไปเจอคนที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นได้
สุดท้ายให้คุณไทยฝากนิดนึงนะครับฐานะเป็นคนใกล้ชิดกับคุณโจ
ในวงการบันเทิงรวมทั้งเป็นคนในวงการเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัย

วงการครับหลังจากนี้ไปเราควรจะทำเรื่องนี้หรือว่า
อยากจะฝากข้อคิดอย่างไรบ้างไหมครับ ครับทีนี้ผมอยากจะฝากน้องน้องนะครับ
นักแสดงนะครับที่มีสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
ในวงการหรือไม่ได้อยู่ในวงการก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ
คืออยากจะให้มารักษาสุขภาพกันนะฮะตอนนี้อย่า อย่าปล่อยปละละเลย
ชีวิตของคนเราไม่แน่เลยฮะวินาทีเป็นวินาทีตาย
เราเดินออกจากบ้านไปไม่ทันเท่าไหร่ปุ๊บโทรเข้ามาว่าเสียชีวิตแล้ว
บางทีเดินอยู่ปุ๊บปุ๊บลงไปจากการที่บางทีเราทำงานผมงานหนักมากเกินไป
พักผ่อนไม่เพียงพออะไรต่างมีโรคประจำตัว
จะเป็นการ เขาเรียกว่าสูบบุหรี่มากเกินไปดื่มสุรามากเกินไปนี่คือการบั่นทอนสุขภาพร่างกาย
ผมว่าชีวิตคนเราเท่านี้นะอายุน่าจะเลยแปดสิบนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรมาทำให้เสียชีวิตก่อน

คุณไทยคุณเอกพันธ์บรรลืองฤทธิ์นะฮะ
ก็แน่นอนฝากเอาไว้ทั้งเรื่องของสุขภาพ
เดี๋ยวนี้ข่าวคามเรื่องของคนทำงานหนักจนเสียชีวิต

ทุกวงการเลยแล้วก็เรื่องของการช่วยชีวิตนี้สำคัญที่สุดเลย